โอ้โห คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องเตือนภัยผู้หญิงจริงๆค่ะเพราะว่าไปจับคนร้ายได้ที่ก่อเหตุแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงแล้วมีภาพของผู้หญิงผู้เสียหายเยอะมากหลากหลายอาชีพมีภาพของดาราสาวที่ตกเป็นผู้เสียหายด้วยอันนี้ตำรวจบอกนะคะทีนี้คนร้ายเขารับสารภาพเขาบอกวิธีการหมดเลยแล้ววิธีการแต่ละอย่างเนี่ยนะโอ้โหบางทีผู้หญิงก็เผลอไม่ทันรู้ตัวจะเน้นผู้
ผู้หญิง ทั้งนักเรียนทั้งนักศึกษาทั้งดารา สองร้อยห้าสิบเก้า คลิป แล้วเหมือนเป็นกลุ่มลับที่เรียกเก็บเงินค่าเข้าไปดูภาพอะค่ะ นายวรศักดิ์ยอมรับว่าก่อเหตุจริงๆเลือกเป้าหมายก็คือผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสั้นเหนือเข่าและไอื้อฮือ ม่ทันระวังตัว ไปเดินประกบเลยค่ะพอได้จังหวะแกล้งก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าแล้ว

ตำรวจเจอเจอภาพที่เขาเก็บเอาไว้
นายวรศักดิ์บอกว่าผมไม่ได้ถ่ายนะบางคลิปบางภาพเนี่ยแลกมาจากสมาชิกในกลุ่มลับ
เอ้าสมาชิกแต่ละคนนี่ยังไงคะเนี่ย

คือจริงต้องขยายผลในสมาชิกในกลุ่มด้วยนะพี่อุ๋ย
เขาบอกแลกภาพกันด้วย อะฟังเสียงดูค่ะ

ถ้าเกิดผู้เสียหายเป็นญาติพี่น้องคุณล่ะ
คุณจะยังไงเนี่ยก็ทำเป็นตอบแบบนี้
เขาบอกก็ถ้าตอบแบบคนดีก็โกรธนะครับ

ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์
ข้อหากระทำต่อผู้อื่นให้ได้รับความอับอายและความผิด

ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็เลยบอกว่า

เขาจะมีพฤติกรรมใช้กล้องขนาดเล็ก
ซ่อนไว้ในรองเท้าผ้าใบซ่อนไว้ในกระเป๋าสะพายหลัง

คือผู้เสียหายที่เป็นดาราเป็นนักแสดงเนี่ยนะคะ
คือบางทีแฟนคลับมาถ่ายรูปกับเขาเยอะใช่ไหมคะ

ไอ้คนร้ายเนี่ยมันอาศัยจังหวะนั้นแหละ

ทำทีเป็นแบบไปใกล้ขอถ่ายรูป

กระเป๋ามีกล้องวางกระเป๋าไว้ใกล้ใกล้ใต้กระโปรงอย่างนี้

ใครรู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะตกเป็นผู้เสียหาย
ตำรวจบอกว่าอยากให้มาแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติม
เพราะว่ามันต่างกันต่างวาระ

ไอ้คนที่เป็นสมาชิกไอ้กลุ่มลับนี้ด้วยนะคะ
เห็นว่าแลกภาพแลกคลิปอะไรเหล่านี้กันด้วยอะค่ะ
คนที่เสียเงินมาเพื่อขอดูภาพซื้อภาพด้วยก็ดีนะ
ถ้าไม่มีคนซื้อมันก็คงจะไม่ไปหาทางไปถ่ายมาเพื่อจะขาย